ไปดูชีวิตของผู้หญิงคนนี้กันหน่อยครับ อยู่บ้านคนเดียวอายุก็เยอะแล้วนะครับ

เพราะเจ้าหน้าที่เขายังมีอุปกรณ์เซฟตี้ของเขา
แต่คุณเชื่อไหมขนาดป้องกันเข้มข้นแบบนี้แล้ว

ยังโดนต่อยนะครับหวาดเสียวแทนเลยครับ

จังหวะที่ไฟมันลุกท่วมรัง
รังล่วงลงมาเกือบจะไหม้บ้านซะแล้ว
โชคดีว่าคุมไฟเอาไว้ได้นะครับ

ซึ่งเจ้าของบ้านเขาทำห้อยเอาไว้อยู่ตรงนี้นะฮะ

ต่อมันก็แตกฮือออกมาจากรัง

เจ้าหน้าที่เขาก็ใจสู้ กัดฟันสู้
สุดท้ายสามารถกำจัดได้เรียบร้อย

ดับไฟเคลียร์พื้นที่ได้เรียบร้อย

อยู่ในพื้นที่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี

นี่โชว์แผลโอ้โหคุณดู

จัดของก้มเงยโป๊ก
หัวชนครับชนกับอะไรไม่ชน

พอดีเลยมันต่อยเธอเลยครับ

ไม่รอดทุกวันนี้รอยแผลยังอยู่เลย
ออกมาจากโรงพยาบาลแสดงว่าอาการหนักมากนะ

แต่ถ้าเกิดคนที่แพ้หนักนี่คือเขาถึงเสียชีวิตได้เลยนะ

เพื่อความปลอดภัยของคนในบ้านครับ
นี่ต่อต่อยนะ อ๋อ หนีมานะมา เออ คางนี่เลยเนี่ย
ตามมาป่ะแม่ต่อ ตามมาถึงน้ำนี่เลย ตามมาถึงเมื่อน้ำน่ะ

แต่คดีถือว่าเก่งอะเนอะรอดมานะ